เรื่องนี้ก็แปลกค่ะคุณหนุ่มคงกระพันธ์นะคะนักแสดงพิธีกรชื่อดังเขาโพสต์เอาไว้
ว่าต้นไม้เนี่ยรูปร่างแปลกมากเหมือนกับพญานาค
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูค่ะก็จะมีต้นอินทผลัมแตกหน่อออกมาคล้ายพญานาค
แล้วก็มีรูปต้นมะพร้าวหน่อเนี่ยโผล่ขึ้นมาคล้ายหัวพญานาค ค่ะ อ๋อนี่นะ
คุณหนุ่มคงกระพันธ์เขาโพสต์เอาไว้นะคะ ใช่ค่ะเขาบอกว่าโอ้โหเนี่ยมันมีแต่เรื่องแปลกเกิดขึ้นนะ นี่อีกนี่อีก
นี่คือที่ดินของพ่อตาแม่ยายค่ะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
คือคนงานเนี่ยชอบฝันเห็นงูแล้วฝันเห็นงูใหญ่ฝันบ่อยมาก
ล่าสุดมีคนขับรถขุดดินทับงูแล้วงูเจ็บนะแล้วฝันเลยฝันเห็นงู
ต้องขอขมากันยกใหญ่มีอาจารย์ท่านหนึ่งทักว่าให้ไปดูในที่ดิน
ที่มีบ่อน้ำใหญ่ตรงกลางอะจะมีตาน้ำอยู่ตอนแรกก็งงว่าอาจารย์ท่านนี้รู้ได้ยังไง
พอไปดูมีตาน้ำผุดขึ้นมาจริง แล้วก็ตรงนั้นนะคะมีต้นไม้แปลกๆตลอดเลยค่ะ ครับ
ท่านบอกว่านั่นแหละเขามาบอกให้รู้คุณหนุ่มบอกแบบนี้นะ
บอกให้รู้ว่าเนี่ยตรงนี้มันมีอะไรที่แบบลี้ลับอะ
นี่ทีมข่าวเลยไปดูหน่อยละเราส่งทีมข่าวที่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
บอกอยากเห็นกับตานี่ค่ะนี่ต้นอินทพลัมค่ะ
นี่ค่ะ ดูขดไปขดมา
ก็เป็นร้านขายของทางการเกษตรนะคะอยู่ริมถนนร้อยเอ็ดกาลสินนะคะ
เลขที่สามหนึ่งสองหมู่สิบค่ะอำเภอเมืองร้อยเอ็ดค่ะ
คุณพ่อสมเกียจคุณแม่สยุมพรพ่อตาแม่ยายของคุณหนุ่มนะคะ
ก็พาทีมข่าวของเราเดินดูพื้นที่ตั้งห้าสิบสี่ไร่นะสวนตรงนี้
ไปดูต้นมะพร้าวน้ำหอมที่บอกคุณผู้ชมมาค่ะว่า
หน่อโผล่ขึ้นมาคล้ายหัวพญานาคอะค่ะ แล้วก็ไปดูต้นอินทผลัม
อีกสี่ต้นนะคะไม่ใช่แค่ต้นสองต้นนะคะ
ก็เนี่ยออกมารูปร่างจะแปลกคล้ายพญานาค
คือตามหลักวิทยาศาสตร์ก็มีนะคะ ตามหลักวิทยาศาสตร์บอกว่า
คือต้นไม้เหล่านี้อาจจะขาดธาตุขาดอาหารรูปร่างลักษณะก็เลยแปลกไป
ก็ใช่ก็เป็นไปได้ ก็เป็นไปได้
แต่คุณพ่อสมเกียจบอกว่าไม่น่าจะใช่นะ
เพราะคนงานก่อปรับปรุงบำรุงดินคือดูแลต้นไม้อย่างดี
ไม่น่าจะใช่ว่าเออต้นไม้ขาดสารอาหารแล้วก็รูปร่างก็เลยแปลก
ทีมข่าวของเราบอกว่างั้นเดี๋ยวขอคุยกับคนงานได้ไหมล่ะ
คนงานก็เล่าให้ฟังว่าก็วันหนึ่งขับรถแบ็คโฮลขุดดิน
ดันไปทับงูตัวใหญ่เบอร์เรอเลยสีดำนะคะ จนงูเลื้อยหนีครับ
พอตกดึกคนงานห้าคนฝันเหมือนกันหมด
ฝันเห็นวังพญานาคอยู่ในโพรงศรีมรกฏ
คนงานที่ชื่อว่าในแผนนะคะคนที่ใส่เสื้อเขียวคนนี้ค่ะ
บอกว่าวันถัดมาตอนที่ขับรถขุดดินก็เจอเต่านาตัวใหญ่หนักห้ากิโลได้
ก็นำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
พอตกดึกฝันอีกแล้วฝันเห็นพญานาคมาบอกว่า
เอาบริวารฆ่าไปทำไม เอามาคืนเดี๋ยวนี้
ในแผนบอกรุ่งเช้ารีบไปเอาเต่ามาคืนค่ะมาปล่อยไว้ที่เดิม
ก็ท่านเป็นพญานาค องค์พญานาคท่านไปเข้าฝันว่าให้เอาบริวารท่านคืนมาที่เดิม ก็เลยเอาไว้กี่คืนครับจึงฝัน ไว้หมองเก้าครับ เอาไปคืนเดียวมั้งครับ นี่นะคะ
กนะก็เลยไปปรึกษาหมอดูคนสนิทนะคะคนที่ทักว่ามีตาน้ำอยู่ในสวนนะก็มีตาน้ำจริงนะคะ
ก็เลยบอกพ่อตาแม่ยายคุณหนุ่มคงกระพันธ์ว่าก็จุดทูปเก้าดอกทุกวันพระก็แล้วกันก็ขอพรขอโชคขอลาบก็แล้วกัน
ก็เลยขอขอให้ขายปุ๋ยได้เยอะคุณผู้ชมเชื่อไหมคะ
ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขายดีจนน่าตกใจ
ช่วงโควิดสิบเก้ายังขายดีเลยอะโอ้โหแล้วไม่ใช่แค่ขายดีขายปุ๋ยดีนะ
คุณหนุ่มคงกระพันธ์ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลสิบงวดติดค่ะคุณผู้ชม
งวดติดไม่ใช่เล่นนะคะก็เลยตัดสินใจว่าเทคอนกรีตที่หน้าสระน้ำหลังบ้าน
แล้วก็นำรูปปั้นพญานาคมาตั้งไว้ที่หน้าสระเลยก็หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะคะ
ก็จะได้เคารพบูชาใครมาก็มาเคารพบูชาตรงนี้ได้
เดี๋ยวจะมีพิธีเบิกเนธวันออกพรรษาศุกร์ที่สองตุลาคมค่ะ
จริงเนี่ยนี่เป็นครั้งที่สองครั้งแรกเนี่ยเขาไปเกิดกับต้นมะพร้าว
ต้นมะพร้าวเนี่ยก็จะแบบว่าขดขดขดขดเป็นงูเลย
พี่หนุ่มเช่าพญานาคจากกรุงเทพขนขึ้นรถบรรทุกส่งกลับไปที่ร้อยเอ็ด
แล้วก็ไปไปดูไปทำแท่นแล้วก็เนี่ยไปแล้วก็บอกคนงานว่าเอ้ยทำแท่นเท่านี้เท่านี้นะ
แล้วก็เออฐานเท่านี้นะเท่านี้เนี่ยเลขมงคลหมดเลย
ทีแรกก็ไม่อยากจะเชื่อไงแล้วเราเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นเนี่ย คือ
คือถ้าเป็นเรื่องบังเอิญก็บังเอิญ แต่พี่หนุ่มแบบถูกหวยตึ๊ด
ตายดูผิด จริง ๆ เลข หนึ่งเจ็ดหนึ่ง แต่วันนั้นที่เห็นเป็น หนึ่งแปด

พี่หนุ่ม เดี๋ยวคืนนี้เราไลน์คุยกัน